ให้สะบัดกับเราสองคนใน

ผมชนะและคุณชิสานะครับ

แก้ง่วงกันหน่อยอยู่กับเรารับรองสดชื่น

คืออากาศวันนี้บอกตรงมันน่านอนอยู่นะ

อ้าวก็อย่างนี้แหละนะช่วงของหน้าร้อนบางทีอากาศมันก็แปรปวนบ้าง

คุณผู้ชมครับเน้นย้ำกันตรงนี้นะครับไม่อยากให้พลาด

ว้าว
เตือนกันตรงนี้แล้วเราก็ฝากย้ำกันทุกช่วงข่าวอยู่แล้วนะครับ

คุณผู้ชมครับเพราะว่าไม่อยากให้พลาดจริงมีตั้งหลายเกมหลายแมชนะครับ

มีนาวาระแห่งชาติครับคุณชิสา

ร่วมกันเชียร์ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยให้กึกกล้องนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ถ่ายทอดสด
ฟุตบอลทีมชาติไทยห้าแมชห้าเกมในเดือนนี้
แข่งขันกันที่ประเทศสหรัฐอารับเอมิเรตสามนัด

ก็มาร่วมเชียร์กันสดผ่านทางไทยรัฐทีวีห้าทุ่มเป็นต้นไปนะ
ติดตามชมกันได้พฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมค่ะ
ทีมชาติไทยชุดใหญ่เจอกับเนปานเชียร์กันได้หนึ่งทุ่มตรง
เอาละครับคุณผู้ชมติดตามการถ่ายทอดสดบอลทีมชาติไทยนะครับ
นี่บอกเลยว่าเข้มข้นแน่นอน

ส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะฮะ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด

พี่โชเฟอร์หัวร้อนความมีดดาบยาวลงไปเคลียร์
นี่ก็ต้องเคลียร์เพราะเจอนุ่มคลั่ง
ถือมีดไล่ชาวบ้านบอกอยากเจอตำรวจที่รู้จัก

กระบะก็เสียหลักกลางถนนแบบนี้
ว่าแต่งานนี้จะรอดหรือจะร่วง
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบ

คู่กัดสะบัดข่าว
มากันเลยมาติดตามข่าวในช่วงนี้นะครับ
เรื่องของเรื่องช่วงนี้ถึงแม้จะมีฝนตกลงมา

นี่แหละอากาศร้อนอารมณ์คนก็ร้อน ถูกแต่
คุณผู้ชมค่ะต้องระมัดระวังให้ดี
นะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องบานปลายไปใหญ่โต

หัวร้อนบอกว่าจอดตามอยู่ตั้งนานแล้ว

บ

อยแล้วมึงต้องเรียกคนมานั่งรอมึงเหรอ
มึงใหญ่นักเหรอ ไม่ใหญ่หรอกพี่ แล้วมึงมา
ไม่พอใจบอกไม่ถอยกูรอ
อย่านะมาแถวนี้คืออย่าคุณจะกี่นาทีก็ช่างเถอะแล้วคุณจอดหน้าแล้วคุณ
โอ้โห
พี่ครับใจเย็นใจเย็นนะ

เล่นถือมีดออกมาแบบนี้ก็ผิดเต็มประตูนะครับ

พร้อมระบุว่าสาเหตุเกิดจากรถกระบะส่งของ
จอดขวางทางเอาง่ายจอดแช่
แล้วยังไงล่ะแท็กซี่คันหลังน่ะ
เขาบอกว่าไม่พอใจเขาไปไม่ได้
จอดรออยู่นานแล้วเขาว่ารออยู่นานนะ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันนานสักแค่ไหนแหละ
สุดท้ายถือมีดลงมาเคลียร์แบบนี้
แต่ทีนี้คุณผู้ชมเราก็พยายามตามต่อนะ

ก็ยังไม่มีข้อสรุปสำหรับเรื่องนี้
แต่ให้ดูกันอย่างนี้ก็คืออยากจะให้เป็นอุทาหรณ์นะคะว่า
การใช้อาวุธมาขู่กันแบบนี้
มาแก้ปัญหาแบบนี้ไม่ใช่เรื่องนะคะ
เป็นคดีไปอีกอาจจะถึงขั้นติดคุกติดตาราง

จากเรื่องของการรอเนี่ยประมาณสักไม่กี่นาทีเนี่ยนะครับ
มาคุยกันดีดีกว่านะคะ
อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันเป็นเรื่องราวของผู้ชาย

ก็อารมณ์ประมาณว่าคุ้มคลั่งแหละถือมีดพระออกมาไล่กวาดชาวบ้านเข้าไปทั่วค่ะ
แล้วบอกว่าอยากเจออยากเจอตำรวจที่รู้จัก
มาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์กันหน่อย เนี่ยค่ะ นี่
ตำรวจภูทรลำปำพร้อมกับทีมกู้ภัยพัทธลุงมากันหลายนายเลยค่ะ
นำเนี่ยคุณชนะไม้งาม
คุณชิสาผู้ชายคนนี้เขาคุ้มคลั่งอยากเจอตำรวจคนที่รู้จักใช่ไหม

เอาเนี่ยมากันทั้งสถานีแล้วชี้เลยคนไหนรู้จัก

มาที่บริเวณถนนสายบ้านลำปามปากหวะอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
ช่วงค่ำวันที่ยี่สิบนี่แหละค่ะ มากันหมดโรงพักกันแบบนี้ ครับ
เพราะว่าจะมาระงับเหตุที่ผู้ชายคนนี้เขาเป็นผู้ชายป่วยจิตเวทนะ
ถือมีดพระไล่ฟันชาวบ้านผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมสังเกตดีดีนะคะ
เขาเดินไปเดินมาในมือเนี่ยถือพระกำอย่างแน่นเลยค่ะ
ตำรวจเขาพยายามเกลี้ยกล่อมคุยอยู่นานสามสิบนาทีคุณชนะ
แต่ไม่สำเร็จผู้ชายคนนี้เขาเลยตะโกนออกมาบอก
อยากเจอตำรวจภูทรลำปำที่รู้จัก คนไหนอะ เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนลูกหลง เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนะคน
คุยไปคุยมาเอาอย่างนี้คนนี้นะฮะโอ้โหก็สักพักยอมใจอ่อนแหละ
แต่อย่างนี้จากการสอบสวนก็พอจะทราบนะว่าชายคนนี้อายุสักสี่สิบเก้า
เป็นผู้ป่วยจิตเวทมาหลายปีแล้วอย่างนี้ที่น่ากลัวคือเขาเคยก่อเหตุฆ่าแม่บังเกิดกล้าวมาแล้ว
แล้วก็เคยจุดไฟเผาบ้านตัวเองอีกต่างหาก อาการหนักนะ
เคยก่อเหตุที่อำเภอเขาชัยสนพัทธลุงเมื่อปีสองพันห้าร้อย
ถูกดำเนินคดีจากนั้นก็ออกจากคุกมาหลายปีนี่นี่ในช่วงเวลาที่ทำการเจรจาอยู่สักพัก
ยอมเครื่องนะเครื่องมีดพระออกมา ตำรวจก็ต้องเก็บอาวุธไปก่อน ค่ะ
แล้วก็เดินมาพูดคุยเจรจาแบบนี้ ได้อาวุธมาแล้วได้อาวุธมาแล้วคุณชิสา ใช่ค่ะ
อย่างน้อยก็ต้องตามจับกลุ่มตัวให้ได้นะคุณผู้ชมคือวันนี้วันที่เกิดเหตุเนี่ย
ชาวบ้านที่เขาอยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเคยก่อเหตุชาวบ้าน
คือทำให้ชาวบ้านได้รับบาดเจ็บกันมาแล้วอะตำรวจภูธรเขาชัยสนก็พยายามติดตามตัวแต่ว่าไม่เจอ
แต่สุดท้ายตำรวจควบคุมตัวได้แล้วนะก็ถือว่ารอดปลอดภัยแล้วนะ
โอ้แต่พูดถึงนะถ้าจะให้ปลอดภัยจริงนะ
ควบคุมตัวไปอย่างเดียวไม่พอต้องพาเขาไปบำบัดด้วยนะ
เป็นผู้ป่วยจิตเวทต้องได้รับการรักษา

ต้องได้ทานยาได้พบคุณหมอนะคะ
ไม่งั้นเดี๋ยวก็มาก่อเหตุซ้ำซากอีกอะครับ

ที่นั่นไปเจอกับผู้ชายวัยสี่สิบห้าคาดว่าจะน้อยใจภรรยา

ขังตัวเองไว้ในห้องไอ้ขังอย่างเดียวไม่ว่าหรอก
แต่ทำร้ายตัวเองด้วยสิครับตำรวจต้องไปช่วยฮะ

ปึ้ง ทีตรงลูกบิดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นแจว
โอ้โหเอาอยากให้ดูอีกที
นี่ช่วงเวลาที่จะเข้าไปช่วยเหลือชายคนนี้

ตำรวจก็พูดจาอยู่พักใหญ่บอกเปิดประตูเปิดประตู

นี่คุณตำรวจคนนี้เลยต้องทำยังไงรู้ไหม

เอ้าก็สู้กับประตูแต่สุดท้ายยังไง

พยายามจะเข้าไปช่วยไปช่วยผู้ชายที่อยู่ในนั้นแหละ
หาทางเข้าไปให้ได้อะงัดแงะหรือทุบทุกวิถีทาง

กลับมาแบบนี้เปิดไม่ได้อะครับ
แต่อย่างนี้สุดท้ายตำรวจก็เจรจานะครับ
แล้วก็ให้ผู้ชายคนที่อยู่ในนั้นเปิดประตูออกมาจนได้
คือเรื่องของเรื่องน่ะตำรวจสภบ้านบึงงานเข้าเลย
ต้องมานี่แหละครับคุณผู้ชมครับมาช่วยเหลือผู้ชายคนนี้
คือได้รับการประสานมาขอความช่วยเหลือ
บอกว่าเฮ้ยมาช่วยนายคนนี้หน่อยนายคนนี้เนี่ยชื่อนาย

สิบห้าปีเขาบอกว่าพยายามที่จะทำร้ายตัวเองไม่แน่อาจจะฆ่าตัวตายก็ได้
น่ากลัว แล้วขังตัวเองอยู่ภายในบ้านตรงเนี้ย
ที่ตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ค่ะ อ้าวแล้วเจ้าหน้าที่ไปถึงก็โอ้โห

แต่ว่าเจอกับหยดเลือดหยดเลือดจำนวนมากกองอยู่บนพื้นบ้าน
นี่ ลักษณะนะครับเหมือนกับว่ามีการทำร้ายร่างกายตัวเองหรือเปล่า
มันไม่ปกติแล้วนะถ้าเจอหยดเลือดขนาดนี้
บนที่นอนก็มีอีกคุณชนะ โอ้แล้วเขาพบว่ามีขวดเบียร์ด้วยนะ
แต่เอานี้ยังไม่เจอใครไงแล้วในบ้านตอนแรกก็ปิดไฟมืดเลย
เออตำรวจเขาก็ตะโกนเรียกนะนี่ตำรวจนี่ตำรวจ
อยู่ข้างในออกมาออกมานี่เรามาดีมาช่วยนะ
เออแต่ไม่มีใครตอบกลับมาบ้านเงียบเดียวคุณชนะ
ครับ เอาแล้วอย่างนี้พอไปถึงตรงห้องนอน
ประตูมันล็อกอยู่ตำรวจเขาก็คาดว่าเอาล่ะ
ผู้ชายคนนั้นที่คาดว่าจะทำร้ายตัวเอง
น่าจะอยู่ในห้องนั้นแน่ ใช่ค่ะก็เลยยังไงต่อคะ
ก็เลยเข้าไปนะคะเข้าไปถีบประตูถึงสองครั้ง
จากนั้นเจ้าของห้องก็เลยเปิดประตูออกมา อืม
สุดท้ายยังไงคุณผู้ชม เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเห็นว่า
นิ้วกลางมือซ้ายเนี่ยมีบาดแผลเหมือนกับถูกของมีคมบาด
เนี่ยเจ้าที่พยายามงัดแงะทุกวิถีทางเลยนะคะจนสุดท้าย
ดูอ่อนเพลียแรงอ่านั่งก่อนนั่งก่อนไหนดูซิบาดแผลอยู่ตรงไหน
ก็โชว์ให้ตำรวจเขาดูตรงนิ้วเนี่ยค่ะนิ้วกลางมือซ้ายเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งไปที่โรงพยาบาลบ้านบึง
นี่ในช่วงที่เจ้าหน้าที่เขาพยายามคุยเพื่อปลอบใจนะรู้ว่ามีปัญหาครอบครัว
ชายคนนี้เขาไม่ได้พูดอะไรมากนะแต่ร้องไห้ร้องไม่หยุดเลยครับคุณชิสา
ก็คิดว่าน่าจะน้อยใจภรรยานะคะก็เดี๋ยวไปส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อน
ให้อาการทางกายดีขึ้นเดี๋ยวมาคุยกับอาการทางใจว่าตกลงเป็นอะไร
เดี๋ยวค่อยสอบสวนกันอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้แหละคนใกล้ชิดกันก็เป็นหูเป็นตา
ใครเห็นอะไรไม่ผิดผิดปกติก็แจ้งตำรวจเข้าไปนะคะมาดูเรื่อง คืบหน้าของกรณีคุณแตงโม
แต่คราวนี้ไม่ได้พูดถึงคุณแตงโมนะพูดถึงกรณีโยคีโรเบิร์ตและโยคีปอนะคะ
ก็ไปออกเดินทุดงคืนแรกทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ
ไปที่เชิงตะกอนค่ะปรากฏว่านักข่าวเนี่ยเขาได้ถ่ายคลิปถ่ายภาพมา
ปรากฏว่าเห็นเหมือนคนแก่เนี่ยยืนห้อยหัวอยู่บนขื่อหลังคา
ขอดูหน่อยได้ไหม ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมดูค่ะ มันจะมืดมืดหน่อยนะแต่เราก็บอกตรงตรงนะ
ผมดูก็ยังไม่ค่อยเห็นจนเราต้องซูม เออ คือชาวเน็ตเนี่ยตาดี นะเนี่ย
ซูมแบบนี้ค่ะพยายามที่ปรับแสงมาเห็นชัดหน่อย
ชาวเน็ตเขาบอกว่าเห็นเหมือนกับนักข่าวนักข่าวช่องนึงที่เขาถ่ายภาพมาได้
บอกเห็นเหมือนคนแก่ยืนห้อยหัวอยู่บนขื่อของเชิงตะกอน
ถ้ามันเป็นไปตามนั้นแล้วก็สยดสยองหน้าดูเลยนะ ขนลุกเลยล่ะค่ะ
ถึงขั้นว่าชาวเน็ตเอาปากกามาวงให้ดูเลยตรงนี้ไงตรงนี้
แต่บางคนตาดีไปอีกกว่านั้นนะคุณชนะ

บอกว่าเห็นเป็นตัวอักษรขอมโบราณ
เออยังไงอะเอาวงให้ดูแล้ววิเคราะห์กันดูว่าใช่ไหม
ใครมีความรู้เรื่องอักษรขอมบอกหน่อยนะ

ตรงนี้นะคะคือเชิงตะกอนของที่พักสงสุทธิธรรมรังศรีเชิงเขากระโจม
อำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีก็คือที่เดียวกับที่พระอาจารย์อุเทนพาโยคีปอโยคีโรเบิร์ตไปเดินธุดงค์นั่นแหละ
แถมยังให้เดินผ่านเชิงตะกอนแล้วก็หยุดอยู่ตรงกลางเชิงตะกอนด้วย
จากนั้นพระอาจารย์อุเทนก็ทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ
คือช่างภาพนะเขาก็ทำการบันทึกภาพไปใช่ไหม ส่วนนักข่าวเขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายภาพนิ่งไง ค่ะ ก็ต้องถ่ายเก็บไว้เยอะๆ
พอระหว่างทางกลับเอาภาพมาดูแล้วไม่ได้ดูอย่างเดียวซูมดูด้วย
แล้วเขาบอกเห็นความผิดปกติก็เลยไปโพสต์เอาไว้ให้ชาวเน็ตเขาช่วยกันดูอีกแรงนึง
คราวนี้นะทีมข่าวไทยรัฐทีวีอยากรู้ลึกรู้จริง
ไปสอบถามคุณลุงขุนศรีอายุหกสิบปี
เป็นคนที่เป็นชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นครับมีอาชีพรับจ้างพานักท่องเที่ยวขึ้นเขากระโจมเนี่ยค่ะ

บอกว่าเมื่อปีหกสิบห้าปีก่อนนะคะพื้นที่บริเวณที่พักสงฆ์เป็นเหมืองแร่ดีบุก
ก็มีคนงานจากหลายจังหวัดมาขุดแร่กันเยอะเลย
แต่พอเสียชีวิตทำไงก็ต้องมาเผากันกลางแจ้งแบบก่อกองฟอนขึ้นมาเผาแบบนี้

ใช่ค่ะคนคนงานขุดแรกก็เสียชีวิตนะคะ
ก็คือชาวบ้านเขาก็เลยรู้สึกว่าเออตรงนี้มันเป็นที่อาถรรพ์นะคะ
ก็ต้องมีการสร้างเชิงตะกอนขึ้นมาสำหรับเผาศพล่ะ
ก็เพิ่งสร้างมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นี่เอง
ทีมข่าวของเรานะครับก็ไปวัดขนาดเชิงตะกอนด้วยนะ
ก็พบว่ามีความยาวสักสองร้อยห้าสิบเซนติเมตรกว้างหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร
สูง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเซนติเมตรโอ้สูงพอสมควรเลยนะ
เขาบอกว่ามีหลังคาคุมเชิงตะกอนอีกทีนึงด้วย
มีความสูงอีกสักประมาณสักหกเมตรหกเมตรกว่าได้
แล้วก็ใช้เผาศพมาแล้วกว่าพันศพอะไรจะขนาดนั้นเยอะมากเลยนะ เขาว่าอย่างนั้นนะครับแล้วเขาก็เชื่อว่าเป็นแหล่งรวมของเหล่าวิญญาณที่ไร้ หลายปีแล้วไง
ยังไม่ได้ไปผุดยังไม่ได้ไปเกิดนั่นคือเรื่องของความ
ส่วนบุคคลจริงนะคะแต่ว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ได้สามารถพิสูจน์กันได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะก็ฟังหูไว้หูดูกันไปแล้วกันค่ะ
ส่วนเรื่องของคดีความนะครับติดตามความคืบหน้าได้กับทางไทยรัฐทีวีทุกช่วงข่าวนะครับ

มาที่เรื่องของการ ฝากเตือนกันหน่อยระแวดระวังนะครับ
ทางสวนสาธารณะเนี่ยบางครั้งบางคราเรานั่งอยู่เฉยเนี่ย
มัวแต่ก้มเล่นโทรศัพท์มือถือเราไม่ได้ดูข้างเนี่ย
บางทีพวกที่เป็นขโมยขโจรมันมาแบบไม่รู้ตัวอย่างนี้ครับ
คุณผู้ชมดูไปเรื่อยนี่เป็นนาทีที่มาแล้วในผู้ก่อเหตุ

อาจจะไม่ค่อยชัดนะแต่เราก็พอเห็นเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้น
คนร้ายขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาครับแล้วเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

แล้วพยายามจะกระชากโทรศัพท์มือถือจากน้องนักศึกษาสาววิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง

เธอน่ะนั่งเล่นมือถืออยู่ขณะรอรถเมย์

แต่อย่างนี้เคราะห์ดีโจรรายนี้ลงมือพลาดเป้าไม่ได้โทรศัพท์มือถือไป

เอาล่ะเพจเจ๊ม้อยวีพลัสนะครับ
นำคลิปนี้มาโพสต์เตือนภัยเอาไว้ให้ระมัดระวังอย่ามัวแต่เผลอ
ก้มหน้าก้มตาเล่นมือถืออย่างเดียวไม่งั้นอาจจะตกเป็นเหยื่อ

งั้นเตือนคนที่อยู่ในที่ที่ใกล้เกิดที่เกิดเหตุหน่อยละกัน

อยู่แถวลาดกระบังนะคะ
ลาดกระบังเนี่ยคุณผู้ชมแถวนั้นอาจจะกลางคืนอาจจะไม่ค่อยมีคน
แล้วตรงนี้คือแบบที่รอรถเมย์ก็จริง
แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยมีรถผ่านมาแล้วไง

อาจจะมีมิจฉาชีพแฝงตัวมาแบบนี้

แล้วก็ติดตามโจรคนนี้มารับโทษแต่โดยดี

ผมว่าน่าจะสามารถตามตัวได้
ถึงแม้ว่าจะก่อเหตุโดยใช้รถมอเตอร์ไซค์ที่ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน

เพราะมันทำให้เป็นที่สังเกตง่ายไง

ก็ในเมื่อเป็นรถที่ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน

ไล่ตามดูเลยว่าจุดไหนที่ขับขี่ที่คาดว่าจะหลบหนีไป

โจรแค่นี้อุ้ยดิฉันเชื่อว่าไม่เกินความสามารถแน่
มามาดูกันต่อเรื่องราวของฝนตกหน่อยแม้จะหน้าร้อนก็จริงแต่ว่ามันเกิดฝนตกหนักฝนตกแรงนะคะ
กระทั่งว่ารถคันหนึ่งเนี่ยขับมาเสียหลักแทบจะเกิดอุบัติเหตุเลยค่ะ

หมุนเคว้งเป็นลูกข่างเลยคุณชิสา
เราก็ลุ้นไงเนี่ยถ้าเราเป็นคนที่อยู่ในรถคันที่มีกล้องหน้ารถเนี่ย
ลุ้นใจหายใจคว่ำเลยนะว่ารถคันนี้มันจะมาชนเราหรือเปล่า

คุณผู้ชมดูดีจังหวะเนี่ยก็ขับกันมาปกติดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
แต่ว่ามันเป็นจังหวะที่ฝนตกถนนกำลังลื่นเลยล่ะ
แล้วกระบะขาวคันนี้เอาเริ่มแกว่งแล้วเสียหลักแล้วค่ะ
ปัดไปปัดมาแบบนี้สุดท้ายหมุนหมุนติ้วเหมือนลูกคาง
แล้วก็ค่อยจอดข้างทางอย่างสงบ
แต่ว่าก็ยังขับต่อนั้นน่ะ
เออคือเหมือนตั้งหลักได้แล้วก็ไป
แต่อย่างที่บอกว่ามันก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิด
เกิดครั้งนี้อาจจะโชคดีก็ได้เคราะห์ดีที่ไม่เป็นอะไร
แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นอีกอะนั่นน่ะสิมันมีใครการันตีได้ไหมล่ะว่าจะไม่เป็นอะไร
คือแบบนี้นะเท่าที่ดูนะอาจจะเป็นเรื่องของดอกยางไหม
ต้องเช็คสภาพยางหน่อยนะ ใช่นะคะหรือว่าอาจจะเป็นปัจจัยอื่นใดก็แล้วแต่
เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดรู้แล้วแหละว่าฝนตกชะลอแล้วกัน
มาที่เรื่องนี้กันหน่อยโอ้โหแชร์กันเยอะในโลกโซเชียลกับเรื่องนี้
มีรถเก๋งสองคันเบียดตีคู่กันมาราวกับว่าจะแข่งรถกัน

โอ้โหแล้วตีคู่กันไปกันมาสุดท้ายไปเกิดอุบัติเหตุทำคนอื่นเดือดร้อนครับ

โอ้โห ตามที่เขาพูดเลย
จอดอยู่เฉยให้ดูแบบว่าต้นเรื่องเลยนะครับ
คือเขาขับรถคันนี้มาเนี่ยเฉยๆ ไม่ได้มีอะไร นี่ก็เลี้ยว เออค่ะ
ซ้ายตามทางแล้วขับแบบนิ่มๆเลยอะ เออเอาแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับช่วงเวลาที่มีรถสองคันตีคู่กันมาแบบนี้รถเก๋งสองคันเห็นไหมคันหนึ่งกับคันสอง ไล่ล่ากันเหมือนกับว่าอุ้ยฉันจะไปก่อนฉันจะไปก่อน ค่อยๆมา เออ
เหมือนประมาณว่าน่าจะมีเรื่องอะไรกันมาแหละ
แล้ว คนที่เขาขับรถที่มีกล้องหน้ารถทำไง

อุตส่าห์ปล่อยให้แซงไปแล้ว

เว้นขอขออภัยจริงต้องใช้คำนี้

เนี่ยแล้วมาอย่างไว อะ แล้ว จอดรอด้วยนะ
กะว่าเออก็คงจะขับกันไปเนอะไปไป

โอ้โห อะไรกันเนี่ย

เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่าย

ในพื้นที่อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา

เหตุการณ์นี้มีผู้เสียหายครับก็คือ
นางสาวอมราวดี
แสนลาอายุยี่สิบเก้าปี

เอาก็ขับมาปกติแล้วมากับพ่อ

อำเภอเสริงสางระหว่างทางก็อย่างที่

ตัวเธอน่ะก็เห็นแล้วล่ะว่าสองคันนี้ตีคู่กันมา

กลัวสิเป็นผมผมก็กลัว

ดันขับรถกลับมา

คือเธอบอกตอนแรกคิดว่าเป็นตำรวจใช่ไหม
คิดว่าตำรวจกำลังไล่จับคนร้ายอะ
ก็กลัวไงเธอก็เลยต้องจอดจอดรอ

สองคันนี้กลับรถมาแล้วสุดท้าย

เอาสังเกตให้ดีนะก่อนที่จะชนคุณเห็นไหม

มีมีรอยที่แบบชนกันมาก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่า

พอชนแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง

เฮ้ยสภาพรถแย่เลยครับ

ชนแรงนะคะดูสิคะ อะไรอะคะเนี่ยโอ้โหบางคน
นี่ เละเลย ครับ เอา นะคะ ซุ้มล้อพังยับ
อย่างนี้คุณชิสาพอเกิดเหตุก็ทราบชื่อคนขับ
อ่าคนขับก็คือนายสมคิดก้อนกิ่งอายุห้าสิบ

เนี่ยลงมาจากรถแล้วบอกประเมินราคาเสียหายมาเลย
เดี๋ยวรับผิดชอบเอง อ่างั้นไปลองฟังเขาพูดนะฮะ
เซมาชนน่องไปไม่คุณบี้เข้ามาจากไหน
ผมไล่มาแต่โน่นแล้วไล่มาแต่บ้านน้อยแล้ว
แล้วมาวนมาผมปาดมันไม่จอดผมเลยไล่กลับไปทีนึง ไม่ใช่ผมเป็นเบียดรถเขามันก็เย็นมานี่ไงอันนี้คือความจริง ไลฟ์สดคนไลฟ์ไลฟ์ไปเลย แต่ผม รับผิดชอบให้คือจบนะ โอเคนะ เออไม่ต้องมาไลฟ์นะ แต่ทำไมถึงเซมาชนน้องไปล่ะอ่าสรุปแล้ว ไม่ได้ไลฟ์ค่ะไม่ไลฟ์ จบจบ จบ ไม่ไลฟ์
ค่ะ อันนี้ไม่ไลฟ์อัดวิดีโอไว้ ไม่ไม่ไลฟ์ค่ะอัดวิดีโอไว้ให้ดูเฉย แต่ผมรับผิดชอบเต็มที่เพราะผมผิด อ้าวเหมือนจะจบ สมคิดบอกอ้าวก็ชนก็ยอมเพราะว่า คุณบี้เข้ามาจาก

และนายสมคิตตกลงกันเลยต่อหน้าตำรวจ
สพเสริงสางเอางั้น
ประเมินนะช่างมาประเมินด้วยประเมินความ
เสียหายเบื้องต้นตีราคาไว้ที่เจ็ดหมื่น

เดียวได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย ก็เมื่อกี้ประเมินราคาเจ็ดหมื่น นี่ไงแล้วดู

ที่เห็นในคลิปคุณนั่นแหละไปไปเหมือนว่าเบียดเขา เลยเห็นบอกว่าถ้าอยากได้เงินเงินที่ชดใช้ค่าเสียหายต้องไปฟ้องเอง
แล้วพูดอย่างนั้นนะครับ แล้วเขาบอกว่าเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยต้องเสียเงินซ่อมเบื้องต้นไปห้าพันก่อน
โอ้โหอย่างนี้เธอบอกเลยนะครับผู้เสียหายนะฮะ
พูดแบบด้วยความรู้สึกว่าอัดอั้นตันใจ
บอกว่าเดือดร้อนมากเธอน่ะต้องใช้รถต้องพาหลานไปโรงพยาบาลทุกวัน
และต้องมาเสียเงินซ่อมเองทั้งที่เธอไม่ได้เกี่ยวด้วยเลย
แล้วเธอก็บอกนะอยากจะให้คุณตำรวจช่วยติดตามคดีนี้ให้หน่อย
ช่วยจับตัวมามาทำโทษมารับโทษอะไรหน่อยเถอะ
คือผมฟังเธอพูดนะเธอพูดอยู่คำนึงว่า
ถ้าหากว่าจะให้ไปถึงที่ศาลจะไม่ให้โอกาสแล้วนะ

ใช่แล้วทุกบาททุกสตางค์จะต้องมาชดใช้

ก็ใช่ไงก็เธอผิดตรงไหนใช่ไหมคะ
ก็เป็นความเดือดร้อนของคนที่ใช้รถใช้ถนนจากคนบางคนเท่านั้นนะคะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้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

นี่แหละความมันของการเข้าห้องน้ำ

อยู่ในห้องน้ำก็ทุกข์พออยู่แล้วมาเจอแบบนี้อีกอะ

ผมจะบอกให้น้องแมงสาบมันเป็นสัตว์ที่แบบตายยาก
อุ้ย คือแบบว่ามันแบบพริ้วมากอะเอาตัวรอดได้แบบดีมาก

เอามีวิธีการยังไงก็แล้วแต่ละกัน

กรี๊ดกันลั่นลั่นบ้านลั่นห้องน้ำ
ขอบคุณผู้ชมนะฮะที่ติดตามจนถึงช่วงท้ายของรายการ
เดี๋ยวจะลากันด้วยภาพที่เป็นภาพของน้ำตาแมว
แล้วติดตามข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อไปพรุ่งนี้เจอกันใหม่

สวัสดีครับ